เช็คราคาของเครื่องสังขพันธ์กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม

หรือว่าข่าวที่ไม่ค่อยดีในวงการของพระของสงฆ์ค่ะ
ทางด้านเรื่องของเครื่องสังขพันธ์เองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ทีนี้ราคาขายจะดีหรือไม่ดี
เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของของ
ที่ถูกบรรจุอยู่ในกลุ่มเครื่องสังขพันธ์นั้น

ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กหรือกระเป๋าใส่เอกสารทรงเจมส์บอนด์

ติดตราธรรมจักรที่ทำจากไหมพรม
เน้นการออกแบบที่ดูสวยงามและเรียบง่ายเหมาะกับพระสงฆ์
ซึ่งเป็นไปตามคอนเซ็ปต์ของร้านสายทานบุญ

ที่ให้ความสำคัญกับการทำบรรจุภัณฑ์ ก็เห็นว่าข้อด้อยมี
อยู่แล้วก็คือเรื่องของการที่ว่าของหมดอายุ ของลูกค้าที่ซื้อไม่สามารถจะตรวจสอบได้ว่าของเป็นยังไง
คราวนี้เมื่อเรามั่นใจในคุณภาพของสินค้าของเรา
แล้วก็ ทำแพคเกจจิ้งที่เป็นพลาสติกถุงพลาสติกใสๆ
อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะคะให้เห็นของข้างในได้ครบเลย

แล้วก็มีการ์ดบอกเอาไว้ว่าชิ้นนี้คืออะไรชิ้นนี้คืออะไร
ลูกค้าที่จะมาซื้อก็สามารถมองเห็นได้

เป็นชุดที่ขายดีที่สุดในทุกหน้าเทศกาลพุทธศาสนา
เนื่องจากมีของใช้ข้างในหลากหลายรูปแบบ
อย่างเช่นกระเป๋าอเนกประสงค์ผ้ารับประเคน
ซองใส่แว่นตา ซองใส่ช้อนส้อมหรือผ้าเช็ดหน้า
ซึ่งเป็นของใช้ที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
คนจึงนิยมมาสั่งซื้อ โดยมีราคาอยู่ที่ชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาท
ซึ่งปีนี้คาดว่าจะขายได้ประมาณ แปดร้อย ชุด
เพิ่มขึ้นมากกว่ายอดขายในปีที่ผ่านมา
ส่วนร้านบูชาสังขพันธ์ที่ใช้ช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางการซื้อขาย
โดยชูคุณภาพสินค้า ซัพพลายเออร์ และการบริหารที่ดี
ท่ามกลางการเกิดใหม่ของคู่แข่งและการแข่งขันที่รุนแรง
แต่ว่ายอดขายเครื่องสังขภัณฑ์และของทำบุญทุกชนิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้
ลดลงร้อยละสิบเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อน
จากที่เคยขยายตัวเฉลี่ยร้อยละสิบห้าต่อปี
ซึ่งตลอดการทำธุรกิจ สี่ ปีที่ผ่านมา ก็เชื่อว่า
ความศรัทธาและพฤติกรรมการทำบุญของชาวพุทธ
ถ้าวันมาฆบูชาเนี่ยชาวพุทธเราก็จะทำบุญทั่วๆไปนะครับ
อย่างเช่น การบวชลูกบวชหลาน แล้วก็การถวายสังฆทาน
การถวายพระพุทธรูประฆังฆ้องกลองให้กับวัดที่ขาดแคลนที่ยากจน
ก็มีมีพอสมควรเหมือนกันครับผม
แต่ว่าด้วยสถานการณ์ทาง เศรษฐกิจ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เป็นข่าวไม่เป็นมงคลเท่าไหร่

ก็ทำให้ ชาวพุทธเรา ทำบุญน้อยลงนะครับ
ปีนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์แนวโน้มการเติบโตของตลาดอีคอมเมิร์ซในไทยปี สองพัน
ว่าจะขยายตัวร้อยละ สิบห้า ถึงร้อยละ ยี่สิบ จากปี สองพันห้า
หรือ สองแสนสามหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท

จะเป็นช่องทางการจำหน่ายที่มีแนวโน้มเติบโต
และจะเป็นช่องทางหลักในการสั่งซื้อสินค้าในอนาคต

การแก้ไขจุดด้อยของสินค้าและตรงกับความต้องการ
ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าได้ไม่แพ้กัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน